เกิดเหตุคือผัวเมียเนี่ยเขาก็ตั้งวงดื่มฉลองปีใหม่กันนะครับ
ผัวเมียสองคนนี้เขาเป็นคนดูแลกิจการให้กับนักการเมืองคนหนึ่ง
ถูกมือปืนบุกมาแล้วยิงอุกอาจเลยฮะ

เหตุการณ์นี้เราตามความคืบหน้ากันหน่อย
บอกว่ามีคนถูกยิงตายสองศพไปตรวจสอบฮะ
บรรยากาศกำลังเตรียมจะเฉลิมฉลองปีใหม่อยู่เลยนะครับ
บ้านหลังนี้อยู่ริมถนนซอยโรงเรียนบ้านสายตอครับ
อำเภอกาญจนดิตที่สุราธานี
บริเวณสาราหน้าบ้านเนี่ยเป็นจุดตั้งวงดื่มฉลอง

แล้วก็ไปเจอคราบเลือดอยู่ที่พื้นแล้วก็เก้าอี้นะฮะ

ผู้ตายเนี่ยเป็นเจ้าของบ้านทราบชื่อคือ

ถูกยิงด้วยปืนเก้ามอมอครับ
กระสุนเข้าที่แก้มซ้ายหนึ่งนัด

เป็นร่างของนางจันทนารักจันทร์อายุ สี่สิบห้า
ถูกยิงด้วยกระสุนปืนชนิดเดียวกัน

พยานที่เขาเห็นเหตุการณ์บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย

กับเพื่อนมีประมาณสักแปดเก้าคน
มีคนร้ายสองคนขี่มอเตอร์ไซค์ครับ
ไม่รู้ว่าสีอะไรไม่รู้ยี่ห้ออะไร
จอดห่างจากจุดที่เกิดเหตุ
สักสิบเมตรไม่กี่ก้าวครับ

คนนั่งซ้อนท้ายใช้ปืนยิงใส่นายภัยศาล
แล้วก็นางจันทนาหลายนัด

เพื่อนที่นั่งอยู่ในวงดื่มฉลองปีใหม่
เหตุการณ์นี้ตำรวจกำลังเร่งล่าตัวคนร้ายนะครับ

คุณเนเนติชาวลงพื้นที่ไปตรวจสอบ

คือกล้องเนี่ยมันอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุ

นี่ฮะ วงกลมสีแดง

ผู้ก่อเหตุขี่เข้าไปในซอย

เวลาระบุเอาไว้ประมาณสักเกือบหนึ่งทุ่ม
นาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที

มีแต่ไฟหน้าไฟท้ายไม่มี

คุณผู้ชมครับมากันสองคน

จุดที่ถูกยิงยังมีคราบเลือดอยู่เลยครับ
และพบรอยกระสุนปืนบริเวณผนังบ้าน

วันนี้ก็มาเฝ้าดูการทำงานของคุณตำรวจ
พิสูจน์หลักฐานเก็บข้อมูลอะไรต่าง

นั่งเก้าอี้อยู่ฝั่งตรงข้ามกับพี่เขานะ

เพื่อนนั่งอยู่ฝั่งเดียวกันสี่คน

จอดอยู่ห่างจากสาราที่เขานั่งกินเลี้ยงกันแค่สิบเมตร
แล้วก็ลงมาจากรถชักปืนกระหน่ำยิง สามถึงสี่ นัด
ตัวเองได้ยินเสียงปืนปั้งแรกหมอบทันทีครับ

นี่คือคนที่เห็นเหตุการณ์
ในคนที่อยู่ในวงดื่มฉลองปีใหม่ครับ
อีกหนึ่งคนที่เราได้ไปคุยก็คือหลานสาวผู้ตาย

แล้วเขาอยู่อย่างหวาดระแวงนะครับ
คุณสุภรัฐอายุยี่สิบหกปีบอกว่า

ชาวบ้านแถวนี้เขาก็รัก แล้วเป็นเสาหลักของครอบครัวครับ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะนะบอกเรื่องส่วนตัวแกแต่แกไม่ได้นั่นเลยครับ

บรรยากาศงานศพก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
ทั้งสองร่างบรรจุในโลงและตั้งคู่กันแบบนี้ครับคุณผู้ชม
ทีมข่าวได้คุยกับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี
สจฝ้ายนายนิโรธนวลวัฒน์ครับ
บอกว่านายไพศาลเนี่ยนะฮะ
เขาเป็นมือขวาคนสนิทของตัวสจฝ้าย
คือเป็นลูกน้องที่ช่วยดูแลธุรกิจรับเหมาถมที่ดินทั้งรถบรรทุกแล้วก็รถแบ็คโฮนะครับค่ะ

ก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งเดือนตำแหน่งกำนันตำบลช้างซ้ายเนี่ยว่างลง

ก็กำหนดวันเลือกตั้งคือ สิบสอง มกราคมที่จะถึงเนี่ยครับอีกประมาณ สิบ วัน
ผู้ตายคือนายภัยศาลคนนี้ไปคุยในวงสภากาแฟบอกว่า
การเลือกตั้งเนี่ยมันไม่น่าจะโปร่งใสนะ
แล้วบอกให้ในอำเภอเลื่อนการเลือกตั้งออกไปก่อน

อาจจะทำให้ฝ่ายที่ส่งคนมายิงเนี่ยไม่พอใจ

เรื่องที่เกิดขึ้นในพื้นที่สุราธานีครับ
ตอนนี้ฝากเป็นเรื่องใหญ่เลยฮะ

พูดคุยพูดคุยในวงกาแฟ
ไปพูดคุยว่าการเลือกตั้งครั้งนี้
ไม่สุจริตเที่ยงธรรมเพราะว่า
ไม่ได้เรียกผู้ใหญ่ทั้งหมดไปนั่งคุยกัน
ไปให้เงินให้ทองคนนู้นสักแสนสองแสน
แบบนี้ผู้ตายพูด เยอะ
ก็ทำให้กลุ่มอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่พอใจ
ก็ร้ายแรงร้ายแรงคือลักษณะนี้
ไม่ได้โกรธแค้นแบบธรรมดาเป็นการจ้างวาน
มีคนมีคนบงการมีคนจ้าง

ทางคดีครับตำรวจสพกาญจนดิต

ย้ำนะครับว่าเป็นผู้ต้องสงสัยคุมมาได้หนึ่งคนสอบปากคำครับ
เนื่องจากมีคนเห็นว่าเขายิงปืนขึ้นฟ้าฉลองปีใหม่
ในขณะนั้นเนี่ยญาติของผู้ต้องสงสัยก็มารอกันเต็มโรงพักเลย
คุณเนเนติชาวของเราก็เลยไปคุยกับเมียของผู้ต้องสงสัย
ยืนยันผัวฉันไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะ
เอาหลักฐานมาให้ดูด้วยครับเธอเอาคลิปมาให้ดูบอกว่า
มีทั้งคลิปที่นั่งกินหมูกระทะกับญาติญาติในคืนที่เกิดเรื่อง
แล้วจะไปยิงคนได้ยังไง เมียผู้ต้องสงสัยบอก อืม
และนี่ครับ โอ้โหผัวฉันหลับคาวงหมูกระทะตั้งประมาณห้าทุ่มแล้ว
เขาจะไปยิงคนได้ยังไงมีแชทอีก
คือผัวเนี่ยทักไปหาเพื่อน สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาที
จนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหก นาทีภาพแชทนี่ครับ
นี่ซื้อเบียร์ไว้แล้วนี่ นี่นะฮะ แล้วก็มีการโทรคุยกัน
ถามว่าอยู่ไหนด้วย หลักฐานเธอบอกว่า อืม
เนี่ย เพียงพอไหมที่จะยืนยันว่าผัวฉันไม่เกี่ยว
ไม่มีทางออกไปก่อเหตุยิงคนตายได้ ฟังเพิ่มเติมครับ
นี่เป็นคำยืนยันจากเมียผู้ต้องสงสัยนะครับ
ต้องให้ความเป็นธรรมด้วยจนกว่าหลักฐานจะชัดเจน
เดี๋ยวคงต้องว่ากันไปตามขั้นตอน
เบื้องต้นตำรวจตั้งปมก่อเหตุไว้ สอง ประเด็นครับ
ปมแฉทุจริตการเลือกตั้งการเมืองท้องถิ่นหรือเปล่า
เพราะที่สจฝ้ายเขาบอกไงว่าลูกน้องเคยพูดในสภากาแฟ

แล้วถึงขั้นว่ามีการจ้างวานฆ่าหรือเปล่า ค่ะ

ขัดแย้งกิจการรถแบ็คโฮของนักการเมืองท้องถิ่น
ตำรวจจะเร่งตามตัวคนก่อเหตุมาให้ได้โดยเร็ว
เมื่อตอนช่วงสองทุ่มที่ผ่านมาครับ

แม่ของผู้ต้องสงสัยคุณมิ้นคุณผู้ชม

คือยกมือไหว้เลยไหว้ขอตำรวจปล่อยตัวลูกชายฉันเถอะ

คืนที่เกิดเหตุลูกชายฉันไม่เกี่ยวข้อง
แล้วแม่เนี่ยพร้อมท้าสาบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์

ลูกแม่ไม่ได้ไปฆ่าใครไม่ได้ไปยิงใครครับ
ล่าสุดตำรวจยังคงสอบปากคำอย่างต่อเนื่องนะครับ

ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้หรือไม่

แต่ถ้าหากว่ามีส่วนเกี่ยวข้องพยานหลักฐานก็จะเป็นตัวชี้ชัด

คุณผู้ชมจำข่าวนี้ได้ไหมคะเราเล่าไปเมื่อวานนี้ที่บอก